เอามาดูเรื่องของปัญหารับน้องโหดนะคะเกิดขึ้นล่าสุด
ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถาบันนะคะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ
คือรับน้องจนถึงขั้นม้ามแตกโดยรุ่นพี่อ้างว่าน้องทำผิดวินัยนะคะ
พ่อแม่ก็บอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วและยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ
นางสาวรุ่งโรธขวัญโกลมเป็นน้าสาวและผู้ปกครองของ
นายปวริสรังสิตหรือว่าเป่าอายุสิบเก้าปี
นักศึกษาชั้นปีที่สองคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาออกแบบ
ผลิตภัณฑ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ
เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายปวริศรุ่นถูกที่ถูกรุ่นพี่
นักศึกษาชั้นปีที่สามคณะเดียวกันนี่แหละ
สั่งทำโทษในลักษณะการทำรงวินัยแบบทหาร
และทำร้ายร่างกายด้วยการชกต่อยจนม้ามแตก
ของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ตั้งแต่ช่วงบ่าย สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เองนะคะ
นางสาวรุ่งโรธเล่าว่าดูแลหลานมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก
โดยหลานเป็นเด็กมีความรับผิดชอบสูง
เรียนเก่งชอบทำกิจกรรมไม่ขาดเลย
รวมถึงยังเป็นความหวังของครอบครัวในอนาคต
กลางดึกสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
นายปวริศกลับจากการเรียนที่มหาวิทยาลัยด้วยอาการอิดโรยหน้าซีด
และบ่นให้ฟังบอกเจ็บปวดตามร่างกายตามเนื้อตัวหลายแห่ง

จึงได้ให้ทานยาแก้ปวดและยาคลายกล้ามเนื้อ

หลานมาเคาะห้องบอกพาไปหาหมอหน่อย
คือมีอาการคลื่นไส้จะอาเจียน

แล้วก็ได้คาดคันจนหลานยอมพูดความจริงว่า

ทีนี้ผลการตรวจร่างกายเบื้องต้น
แพทย์แจ้งว่ามีเลือดออกในช่องท้อง

ต้องเข้ารับการรักษาผ่าตัดเอาม้ามออก
จากการสอบถามเพื่อนและอาจารย์ที่มาเยี่ยมน้อง
ทราบว่ารุ่นพี่ทั้งสามคนที่ทำร้ายร่างกาย
ให้เหตุผลในการทำโทษครั้งนี้
บอกว่าไม่สามารถทำให้รุ่นน้องปีหนึ่งอยู่ในระเบียบวินัย
และให้การเคารพเชื่อฟังบรรดานักศึกษารุ่นพี่ได้
ดังนั้นนักศึกษาชั้นปีที่สองต้องรับโทษร่วมกัน
จึงถูกรุ่นพี่ทั้งสามคนสั่งให้ลุกนั่งวิดพื้น
ออกคำสั่งตามคำสั่งออกกำลังตามคำสั่ง
ลักษณะทำรงวินัยแบบทหาร
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มหนึ่งชั่วโมงเต็มเลย
โดยระหว่างที่ปฏิบัติตามคำสั่ง
รุ่นพี่ได้ใช้กำปั้นชกเข้าที่หน้าท้องเป็นระยะเป็นระยะ
นายปวริสทนไม่ไหวฟุบลงกับพื้น
การสั่งทำโทษจุงจึงยุติ
พร้อมกันนี้ยังอยากฝากถึงรุ่นพี่ที่ทำร้าย
กลุ่มนี้บอกว่าให้มาพบหน่อย
เพื่อเข้ารับผิดชอบตามกระบวนการยุติธรรม
เนื่องจากเรื่องนี้คงไม่สามารถให้อภัยได้

เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความพร้อม
เตรียมสอบปราบปากคำและเตรียมออก
หมายเรียกรุ่นพี่ที่กระทำความผิดมารับทราบข้อกล่าวหา

จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสต่อไปค่ะ